งานนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ซึ่งก็ได้เพื่อนน้องนักร้องดังยุค เก้าสิบ
ขับกล่อมเพลงเพราะล้อไปกับลมหนาวที่เขาใหญ่
ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วอะเนาะนี่ค่ะพี่อ่ำอมรินก็มานะ
คักมากมากเลยนะคะซึ่งพี่ปูเนี่ยก็เลยฝากชวนแฟนแฟน
ที่ดูอยู่ทางบันเทิงไทยรัฐตอนนี้ว่ารีบเลยค่ะรีบจองบัตร
แล้วเดี๋ยวไปโยกกันในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ที่สมุยนะคะ
ส่วนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีวันที่สามธันวาคมที่จังหวัดเชียงใหม่
วันที่สามดิฉันอยู่เชียงใหม่นี่ไปโยกกับพี่ปูด้วยดีกว่านะคะ
รายได้ทั้งหมดนะพี่ปูบอกว่าตั้งใจจะมอบให้กับโรงพยาบาล
เพื่อเอาไปรักษาผู้ป่วยมะเร็งตามความตั้งใจของแฟนสาวน้องนุ๊กซี่
ที่เสียชีวิตไปค่ะพี่ปูเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าจริงจริงตอนนี้
อยากจะทำงานเยอะเลยคือไม่อยากอยู่กับบ้าน
เพราะว่ากลัวตัวเองจะจมอยู่กับความคิดถึงน้องนุ๊กซี่นะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ปูแบ็คเฮดกันสักนิดนึงค่ะ

หรือเอาง่ายว่าเราไม่ได้คัดจากเกณฑ์ใดเลย

รายได้ทั้งหมดจริงเรามอบให้กับศูนย์มะเร็งนะครับ

เพราะว่าเราไม่อยากคือเราไม่อยากอยู่เฉย

มันทำให้เรารู้สึกดีมันเหมือนว่ามีเขาอยู่ตลอดเวลา

หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้พี่ปูเนี่ยจมูกหักก็เลยส่งผลให้การหายใจของพี่ปูเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก ซึ่งพี่ปูเองก็บอกนะคะว่าตอนนี้ก็ยังรักษาไปตามอาการนะคะ อาจจะทำให้เสียงอู้อี้ไปบ้างแบบ feel เหมือนคนเป็นหวัด
ตลอดเวลาแต่ก็ยังร้องเพลงได้ตามปกตินะคุณผู้ชมนะ
สำหรับความตั้งใจหลังจากนี้ค่ะ

พี่ปูเนี่ยจะพาคุณแม่วัยแปดสิบสองปี
ไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อให้แม่แล้วก็ครอบครัวได้พักผ่อนบ้างค่ะ
ผมเป็นคนที่จมูกเขาหักจมูกหักใช่ไหมครับ
แล้วก็หายใจได้ข้างเดียวไม่ใช่ปอดนะที่จมูกนะครับ
เพราะว่ามันเกิดการเบี้ยวของจมูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอนิดนึงอากาศเปลี่ยนนิดนึง
มันจะข้างหนึ่งตันอีกข้างหนึ่งมันตันอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวกุมภาผมก็จะพาแม่ไปเที่ยวยุโรปไง

ก็น่าจะเป็นครั้งที่พาแม่ไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็
เพราะว่าแม่ก็แปดสิบกว่าแล้วครับ หลายคนก็สงสัยเห็นพี่ปูเสียงขึ้นจมูกตลอดนึกว่าไม่สบายแต่จริงๆมันมาจากอาการที่จมูกเขาหักไงข้างในมันก็เลยอาจจะทำให้มีเสียงอู้อี้บ้าง